แจ้งแจ้งเหมือนที่เห็นในข่าวอะค่ะก็คือว่าเขาจะมาเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ แถลงแถลงข่าวอะหนูก็ เข้าใจว่าแบบนั้นก็เลย มา แถลง ค่ะเรื่อง ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เขาแจ้งความคืบหน้าในคดีกับเราไปมากน้อยแค่ไหน คือตอนนี้เขาด้วยความเรายังเราก็ตามข่าวเนาะว่า
แบบว่าเออเมื่อเมื่อวานเองก็มีการจับกุมของผู้ต้องหาได้แล้วนะคะ ก็คือที่
ผู้หญิงที่ไปเปิดบัญชีนะคะ ที่ที่ที่ปลอมเป็นน้องน้องนิชานะ ที่ปลอมเป็นหนู
ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ป่ะ
ที่ชื่อที่ที่ชื่อคุณวีนาหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจนะ

ตอนนี้ในสังคมเนี่ยยังคงสงสัยคุณนิชาอยู่ครับว่าจะเป็นผู้ต้องหาจริงหรือว่าเป็นคนทำจริงหรือเปล่านี้อยากให้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ค่ะทางเรา
หนูก็เชื่อว่าความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตาย

เพราะว่าหนูก็มั่นใจในส่วนที่หนูบริสุทธิ์
แล้วก็อยากกระบวนการต่าง
ว่ามันก็จะช่วย confirm ให้ในสิ่งที่หนูกำลังออกมายืนยันอยู่
ว่าหนูบริสุทธิ์ค่ะ น้องนิชาครับตัวของน้องเนี่ยรู้จักกับตัวของปวีณาหรือเรวดีหรือเปล่าครับ ไม่เคยรู้จัก มาก่อนเลยไม่เคยทราบ ไม่เคยรู้จักมีข้อมูลว่าน้องเคยโทรหาตัวของสองผู้ต้องหาเนี่ย โอเคค่ะ
มีการแจ้งความว่าบัตรประชาชนหายแล้วก็
มีผู้นำบัตรประชาชนน้องไปลงทะเบียนซิมหรือว่า Prepaid Iden นะคะในวันที่ในวันที่ สิบหก ธันวานะคะในที่

ตัวนี้ค่ะถ้าเกิดเขาในเมื่อเขาลงทะเบียนในชื่อของนิชาค่ะ
มันก็ต้องติดต่อกับนิชาอยู่แล้วค่ะ
ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเขาบอกว่าเขาติดต่อกับนิชาตัวจริง

ส่วนการโทรเข้าเนี่ยก็คือต้องรบกวนพี่ๆพี่ๆที่แบบว่า
ก็คือเป็นพี่ตำรวจอะค่ะซึ่งเขามีความสามารถอยู่แล้ว
ในการเช็คข้อมูลพวกนี้มายืนยันความบริสุทธิ์ของเรา

ในส่วนนี้คิดว่าหนูก็ได้ให้หลักฐานทั้งหมดที่หนูมีให้กับทางตำรวจไปหมดแล้ว

สนทนาเชิงไหนคะ เอ่อในสนทนาเกี่ยวกับเรื่องแบงก์หรือว่าเรื่องการ
โอนเงินหรือเรื่องอะไรอะไรยังไง
ถ้าเกิดการโอนเงินด้วยความที่ไม่อะ
เพราะว่าตั๊กไม่เคยไม่เคยให้เบอร์โทรศัพท์ของตั๊กกับธนาคาร

ไม่ทราบ ค่ะ ยังยืนยันว่าไม่ทราบ
ทำไมเราถึงเปลี่ยนบัตรประชาชนบ่อย

คือมันหายทั้งหมดสามครั้งที่เคยหาย

ห้าเจ็ด หนูว่ามันห้าเจ็ดเนี่ยคือเมื่อห้า ห้าปีผ่านมาแล้วมันก็นานแล้วก็ไม่เกี่ยวกับคดีตรงนี้
คำว่าสองครั้งเนี่ยมันคือเยอะไหมคือหายบ่อย
ไหมแต่สำหรับหนูว่าคนปกติทั่วไปอะก็หายกัน
เงินในบัญชีหกล้านที่ว่าเนี่ยมีการเปิดเมื่อประมาณน้องอยู่ปีหนึ่งนะคะ
ก็อายุสิบแปดใช่ป่ะ อ่าสิบแปดแล้วก็ณตอนนี้น้องอายุยี่สิบ ค่ะ ก็ช่วย
เพราะฉะนั้นเงินมีการเปิดไปแล้วเปิดเปิดบัญชีมาแล้วประมาณหกปี
เงินในการทำธุรกิจที่ว่า หก ล้านนี่ก็คือระยะเวลาในการหมุนเวียน หก ปี
ไม่ใช่ว่ามันคงเหลืออยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหารแล้วอะค่ะ มันก็แค่เดือนละแสนเองในการ
ทำธุรกิจในแต่ละเดือนนะคะ ก็คือ ก็เป็นธุรกิจ ซึ่งเป็นธุรกิจก็ก็ก็ดำเนินโดยหนูหนูดูส่วนบัญชี

แจ้งเข้ามาที่เบอร์ ปัจจุบัน หนูเบอร์ศูนย์สอง
ไม่มีค่ะ ค่ะ ค่ะ ไม่มี ธนาคารโทรเข้ามานะ แล้วทำไมบัตรประชาชนหายทำไมเราถึงไม่ไปแจ้งความเลย ไม่ทำเลยทำไมปล่อยทิ้งระยะค่อนข้างนานในแต่ละใบ ซึ่งบัตรประชาชน ค่อนข้างมีความ ก็ อ่า ค่ะ
น้องหายวันที่หกนะคะ แล้วก็แจ้งทำไม

คือหายวันที่หกแล้วทำวันที่เจ็ดหนูว่า

แล้วก็ขั้นตอนกระบวนการเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ต้องไปแจ้งความแล้ว
แบบเข้าไปที่สอนอจริงๆเขาก็ไม่รับด้วย

มันเป็นกระบวนการ one stop service ที่มันรวมขั้นตอนไว้ในทางเดียวกันอยู่แล้วค่ะ

คือหายแล้วทำบัตรใหม่ก็คือก็คือในในในในช่วงเวลานั้นค่ะ
ก็คือใช้ครั้งที่สองก็คือใช้งานมาแล้วจนมันเพิ่งมาหายไงคะ
เป็นแกะเราอยากจะบอกอะไรกับประชาชนบ้างครับ
หนูก็ยืนยันได้ด้วยได้ด้วยหลักฐาน
ได้ด้วยสิ่งต่างๆที่หนูพยายามทำ
แล้วก็หนูก็หาหลักฐานต่าง

หลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของทางตำรวจที่จะนำไปวิเคราะห์แล้วก็
ตรงไหนที่สงสัยหรือมีอะไรทางตำรวจ

เพื่อที่จะไขความกระจ่างทุกอย่างมันอธิบายได้

ก็ไม่ได้ทำผิดเนาะ ก็ก็

ก็หนูก็กังวลว่าหนูไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้
หนูก็ยังหนูว่าหนูยังเป็นเด็กคนนึงอยู่เลย
แล้วก็ ก็ต้องวิทย์รับมือกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้

ใช่ค่ะ ครับณตอนนี้เราแจ้งความ ทุกธนาคารหรือยังครับ

แล้วก็ที่ที่หนูไปแจ้งก็คือแจ้งกับสามสนแล้วก็ทางกองปราบที่หนูเข้าไปแจ้ง
แจ้งในวันนั้นเขาก็ได้ช่วยประสานกับสนต่างๆ
เพื่อแจ้งความของทั้งหมดที่เป็นคดีของหนูนะคะ
เราแจ้งทั้งหมดกี่ธนาคารแล้วตอนเนี้ย ทั้งหมด

แจ้งไปแล้วใช่ไหม ปิดบัญชีไปหรือยังแจ้งแล้วค่ะ

ของเขาอะจะเป็นระบบที่พอหนูเข้าไปที่ที่ที่สาขา
ทางสาขาบอกว่าทางสาขาไม่สามารถทำอะไรได้
เขาต้องส่งไปศูนย์ใหญ่ทางศูนย์ใหญ่ต้องเป็นคนปิด
ซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องให้เขาตามกันเอง
เพราะว่าเพราะว่าหนูอะส่งหนังสือส่งอะไรอย่างนี้ไปแล้วว่า
มีหมายมานะว่ามันต้องปิดตัวนี้ค่ะ